ที่วัดกลางบางพระแห่งนี้
แห่แหนไปขอพรกันเยอะมาก
และก็แห่แหนกันไปแก้บนเยอะมาก
ดูได้จากจำนวนหัวหมูที่มาแก้บนที่วัดแห่งนี้นะคะ

หัวหมูทั้งหมดนี้ประมาณสามร้อยหัวคุณ

เยอะมากคือคุณพี่สุชายสุธาสุประดิษฐ์

แกนำมาแก้บนหลวงพ่อสมหวัง
หลวงพ่อสมหวังเนี่ยเป็นที่โด่งดังมาก
หลายคนเขาเลื่อมใสในความศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์นะ

ก็เลยมีคนมานิยมบนบานสารกล่าวหลวงพ่อสมหวัง
มาแก้บนด้วยหัวหมูแบบนี้เยอะมาก
อย่างที่เราเล่าให้ฟังกันบ่อยด้วยนะคะ
แต่เห็นแบบนี้ก็อิจฉาคนที่สมหวังเหมือนกันนะคุณนะ
คนที่มาบนบานสารกล่าวหลวงพ่อสมหวังแล้วสมหวังเนี่ยจริง

เนี่ยไปที่นี่มานะครับคุณผู้ชมครับ
สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องนำไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อสมหวังก็คือ

แห้วหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือสมหวัง
เขาจะเอาสมหวังไปกราบไหว้ขอพร

คือคุณพี่เขาบนบานขายที่ดินเอาไว้ไง

ก็คือเราสอบถามจากคุณพี่สุชายนะคะว่า
ทำไมถึงนำหัวหมูมาแก้บนเยอะแยะสามร้อยหัวขนาดนี้
คุณพี่สุชายเขาบอกโอ๊ยใบตองเอ้ย
พี่น่ะมาไหว้พระขอพรจากหลวงพ่อสมหวัง

ขอให้ขายที่ดินในจังหวัดฉะเชิงเซาได้
เพื่อที่จะเอาเงินจากการขายที่ดินเนี่ย
มาลงทุนประกอบอาชีพต่อไป
โดยที่ดินผืนดังกล่าวประกาศขายมานานมาก
แล้วใบตองก็ยังขายไม่ได้เลย
จนสุดท้ายเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีคนมาติดต่อขอซื้อแล้วก็ตกลงราคากันเรียบร้อย นั่นแหละวันนี้เนี่ยพี่ก็เลยนำหัวหมูสามร้อยหัว
มาแก้บนหลวงพ่อสมหวังซะเลยพร้อมกับมอบปัจจัยจำนวนหนึ่งให้กับวัด
เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปด้วย ด้านท่านเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระนะคะ ดีครับ
ท่านก็บอกว่าหัวหมูสามร้อยหัวหลังจากที่ประกอบพิธีเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะท่านได้ให้จิตอาสาเนี่ยนะคะ
นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ต่อไป แล้วก็ บริจาคให้กับแจกจ่ายให้กับโรงเรียนโสตศึกษาตามจังหวัดต่างๆ อ๋อ
ก็คือเป็นการเพิ่มบุญให้กับผู้มาถวายมาแก้บนอีกต่อหนึ่งด้วย
คุณมาขอพรคุณสมหวังคุณมาแก้บนคุณได้บุญ

โอ้เยี่ยมไปเลยนะถือว่าเป็นบุญสองต่อเลยทีเดียวนะคะหัวหมู
เหล่านี้ก็จะแจกจ่ายให้กับทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็คนยากไร้
เออดีมากเลยนะคะก็เป็นกุศโลบายแหละ
เวลาเราขอพรหรือว่าเราบนบานแบบนี้มันทำให้เรามีจิตกุศลตั้งมั่น
อยากจะประสบความสำเร็จถูกไหมแล้วก็อาจจะไปทำสิ่งที่ตั้งใจทำมาหากินจนมันบรรลุผล
ก็เลยได้อย่างที่สมหวังก็ต้องมาแก้บนแบบนี้ เออใช่อันนี้ก็อันนี้ตกใจ ใช่
สมหวังและตกใจไปในคราวเดียวกัน เป็นอภินิหารที่เห็นกันแบบวาบ
คุณผู้ชมจะได้ไม่ง่วง เวลาดูอยู่ คือบอกแบบนี้วัดแห่งนี้ส่วนใหญ่เขาไปขอบน
ไปขอขออะไรรู้ไหม เรื่องของการขายที่ดินขายบ้านแล้วก็ การค้าขาย ขอพรเรื่อง เรื่องการค้าขาย
ที่เห็นแล้วได้สมหวังกลับมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ผมก็เคยไปขอ
คุณสมหวังไหมคะ ขอเรื่องของโชคลาภ ไม่มาสักอย่าง